ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเนี่ย

เพราะว่าชาวบ้านที่เป็นผู้หญิง จะเป็นวัยรุ่นเป็น กลางคน
หรือว่าคนสูงอายุก็แล้วแต่กางเกงชั้นในหายบ่อยมาก
หายบ่อยมากหายกันเยอะมาก
คือมันต้องไปซื้อใหม่มันก็ไม่ใช่ถูกนะ

สุดท้ายแล้วมีบ้านหลังหนึ่งตัดสินใจจับคนร้ายไม่ได้สักที

ดีค่ะ แล้วเห็นนะฮะชัดเลย
นะครับเต็มเลยเดี๋ยวไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังที่เขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เป็นช่วงกลางคืนนะฮะ
จะเห็นว่าเขาซักผ้าเอาไว้แล้วก็ตากชุดชั้นในเอาไว้

นี่ฮะความจริงภาพมันนานกว่านี้นะเนี่ย
ต้องดูตั้งแต่ตอนเนี่ยดอดย่องเข้ามานะครับ

มาเปิดเปิดหาหานะครับ
แล้วก็จะได้ไปนะ
สุดท้ายแล้วก็จะไปอีกราวหนึ่งนะครับ
คือก็คงจะคิดว่าเขาหลับกันหมดแล้ว

เพราะว่าเขาเคยออกมาดักดูแล้วก็จับไม่ได้สักที
ติดกล้องเนี่ยดีเลยนะชัดเลยอะ
ไม่เจอแบบคาหนังคาเขาสักที

คือเลือกเลยถ้าของผู้ชายไม่เอาอืมอ่า
คือก็มันก็คงเลือกเอาแต่ของที่เป็นของชุดชั้นในผู้หญิง
ทีนี้มันก็ไม่ได้รู้หรอกว่าอันไหนของเด็กของคนอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็เลยกลายเป็นว่าแถวหมู่บ้านเนี่ยโดนกันแบบหลากหลายวัย
ชั้นในผู้หญิงหายหลากหลายวัยนะครับ

แล้วผู้ชายคนนี้เป็นเด็กหนุ่ม

วันนี้ตำรวจสพคลองกิวจังหวัดชนบุรี
พอได้รับแจ้งจากผู้เสียหายที่มีหลักฐานมาร้องทุกข์ชัดเจน
นะครับก็เลย ตามไปหาเลยฮะ
เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้
เอาหมายสารจากศาลเยาวชนและครอบครัว
จังหวัดชนบุรีไปเลยข้อหารักทรัพย์ในเคหะ

ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ก็รับสารภาพ
แล้วก็พาไปหาของกลาง
มีภาพที่ตำรวจพา

เขาบอกว่าเขาซ่อนเอาไว้ที่ป่าหลังบ้าน
ใส่กระเป๋าเอาไว้กระเป๋าสองใบ

ฟังเสียงตอนที่ตำรวจให้ชี้จุดหน่อย

นี่ฮะสองกระเป๋าแบบอัดแน่น

ตำรวจก็ยึดของกลางมานะครับ
เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วก็แจ้งไปยัง
ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าทุกข์ต่าง

ก็ต้องให้เจ้าทุกข์เข้ามาชี้ว่า

ชาวบ้านในพื้นที่เขาทราบข่าวเขาก็มาดูกัน

เนี่ยฮะ โดนหมดนะครับ

ชาวบ้านหลายคนที่โดนเด็กหนุ่ม

ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนคลองกิว

อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยนะ

บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

เกือบสามปีโอ้โหเกือบสามปี

ไอ้ที่หลักฐานที่ตำรวจไปเจอมาเนี่ย

เอาเป็นว่าอันนี้คือของที่มีอยู่นะปัจจุบัน

แต่บ้านที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยเมื่อสักครู่นี้
เกือบสามปีโดนไปเป็นร้อยตัว
กางเกงชั้นในของตัวผู้หญิงคนนี้ด้วยของแม่ของเธอด้วย
ของลูกสาวของเธอด้วย โดนหมดบ้าน
เพราะว่าตากไว้ใกล้กันพร้อมกัน

คือจะมาขโมยในช่วงเวลาที่ของบ้านเธอนะ
คือเหมือนกับมันจะรู้ว่าเธอจะซักผ้าเสร็จวันไหน
ซักผ้าตอนไหนซักผ้าเสร็จตอนวันไหนพอซักเสร็จปุ๊บตากเอาไว้
คือถ้าตากเอาไว้เนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยรู้ได้เลยว่าหายแน่
บางทีตากเช้าเย็นหาย ตากเย็นเช้าหาย
รู้รู้ว่าจะซักผ้าวันไหนตลอดเลยอะ
เธอก็เลยคิดมาตลอดไงว่ามันต้องรู้แสดงว่ามันก็ต้องเป็นคนแถวนี้นี่แหละ
ใช่อาจจะเป็นคนแถวนี้คอยเฝ้าคอยดูคอยสังเกตอยู่สักพักหนึ่ง
แต่มันจับไม่ได้ไง มันขนาดถึงขั้น เอารั้วลวดหนามมาล้อมรอบบ้าน
ก็ยังหาย เนี่ยฮะ ก็เลยถึงสุดท้ายแล้วก็เลยทนไม่ไหว
อยากรู้ว่าหัวขโมยคือใครนะเพราะจับไม่ได้สักที
ก็เลยติดกล้องวงจรปิดเลยแล้วก็เห็นอย่างในภาพนะฮะ
อันนี้คือภาพกลางวันเห็นไหมมีรั้วสองฝั่ง
ฝั่งยาวกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งสั้นแล้วในกล้องวงจรปิดมันก็มาเอาทั้งสองฝั่งอะ ค่ะ

รั้วเข้ามา แล้วเขาก็วิ่งเข้ามา หมามันไม่เห่าอะ เราก็ไม่รู้ไง
เราไม่รู้ว่าใครด้วย ก็เลยทำรั้วล้อม เขาเอาตลอดนะ
หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเลือกเพราะสีอะไรอะไรอย่างนี้เอาหมด
ของหนูกับของแม่ลูกสาวก็เหมือนเขารู้ว่าเราซักผ้าเพราะเขาอยู่บ้าน
ข้างใช่ไหมเออเขาได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าอย่างเราซักตอน ตอนแบบห้าโมง
สองทุ่มเราจะมาเก็บอย่างเงี้ย ก็หายก็มีนะสงสัยแต่มันก็ไม่รู้ไง
ว่าใครก็เลยหมดความอดทนก็เลยติดกล้องคิดไงว่าเป็นโรคจิต
พี่ไม่คิดว่าเป็นเด็กคนนี้ไง คิดว่าแบบเป็นคนโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเก็บกฎหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่คิดว่าจะเป็นเด็กคนนี้
นี่เป็นเด็กหนุ่มเด็กวัยรุ่นแถวบ้านอืมพอมารู้ว่าเป็นเด็กคนนี้เนี่ย
เธอก็เลยคิดได้ว่าอ๋อสงสัยบ้านอยู่ใกล้กันข้างกัน
คงนอนฟังเสียงเครื่องซักผ้าอ๋อวันไหนได้ยินเสียงเครื่องซักผ้า
ก็คงจะรู้แล้วว่าอ๋อสงสัยบ้านนี้ซักผ้าแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเนี่ยมีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับ
ถูกขโมยกางเกงชั้นในแบบนี้เหมือนกันนะบ้านเนี้ยบอกว่าโดนเป็นปีเหมือนกัน
กางเกงชั้นในของเด็กของผู้ใหญ่เอาหมดยกเว้นกางเกงของผู้ชายที่ไม่เอา
แล้วก็จับไม่ได้สักทีมีอยู่วันหนึ่งก็เลยทดลองทดลองซักผ้าแล้วตากเอาไว้
แล้วตีสองแอบตื่นมาดูเออยังเห็นแขวนอยู่ พอตื่นมาตอนเช้าอีกทีเอาหาย
คือตื่นมาแล้วมันไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงจะเฝ้าทั้งคืนก็ไม่ไหว
ผู้เสียหายคนนี้บอกว่าในหมู่บ้านนี้โดนกันเกือบทุกหลังนะฮะ
เมื่อไม่นานมานี้มีคนไปเจอกางเกงชั้นในของผู้หญิงถูกใส่ยัดเอาไว้ในกระสอบ
แล้วเอาไปทิ้งในป่าข้างทางอยู่หลังบ้านของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ก็สงสัยเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนนี้แต่ก็ไม่กล้าเอาเรื่องกัน
เพราะหลักฐานมันไม่ชัดค่ะจนมีบ้านที่เขาติดกล้องวงจรปิด
ทีนี้ก็ชัดเลยแสดงว่าเคยทิ้งไปหลายรอบ ใส่กระสอบทิ้งไปหลายรอบ
ที่ไปเจอเนี่ยคือล็อตล่าสุดที่อยู่ในกระเป๋าที่ป่าหลังบ้านของเด็กคนนี้
คือเด็กคนนี้ชาวบ้านบอกว่าคือเขาก็เป็นเด็กมีปัญหาอืม
คือทางครอบครัวเขาก็เหมือนกับไม่ดูแลไม่เอาเพราะว่าเป็นเด็กที่ดื้อ
พ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันตัวเด็กก็เกเรไม่เรียนหนังสือ
มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้น
ขโมยกางเกงชั้นในของคนในหมู่บ้านแบบนี้ ก็เลยคิดว่าก็โชคดีแล้วล่ะ
ที่ตำรวจมาจับไปได้เนี่ยคือชาวบ้านเขามองในมุมว่าเป็นโชคดีของเด็กด้วยนะ
เพราะจะได้เอาไปบำบัดเอาไปลงโทษอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อย
ก็ยังได้ไปอบรมบ่มนิสัยถ้าอยู่แบบเนี้ยโตไปเนี่ย
โจรก็ขโมยหรือหนักก็ถึงขั้นไปข่มขืนเขาเนี่ย

เอาไปไปตากไว้แล้วตีสองก็ออกไปแอบดูมันยังไม่หาย
พอเช้าอีกทีมาดูหมดราวเลย หมดหมดทั้งพวงไม่ใช่ราว
แต่มีกางเกงเด็กผู้ชายตากกางเกงเด็กไม่หาย
กางเกงเด็กเล็กอะมันมีหลานเล็กอยู่ซักรวมกันอะ

สองสามปีแล้วมั้ง ขโมยคือที่ไปเจอหลักฐานคือ
เขาเจอกันมานานแล้วมันพอแบบพอมันขโมยไปนานจัดใช่ไหม
เป็นทิ้งเป็นกระสอบเลยโอ้ยหลายครั้ง
โดนกันเยอะเนี่ย ข้างบ้านก็โดน

พูดถึงก็รู้ตัวนะแต่ว่า คิดว่ามันจะเลิกไง
เขากล้องวงจรปิดมาแล้วคิดว่ามันจะเลิกเนอะแล้ว
ไม่ใช่กลัวอะไรเดี๋ยวมันเห็นเด็กเล็กแล้วมันใช่ไหม
เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเขาโตไปกว่านี้แล้วถ้าเกิดไม่ทำอะไรอย่างนี้
กลัวมันจะเอาเด็กเล็กไปทำอะไรไงถ้าเกิดไปดัดนิสัยก็อาจจะดีขึ้นมั้ง
เขาบอกมาแล้วนะว่าเขาแจ้งตำรวจกันแล้วอะ
มันก็คอยหลบตำรวจแต่มันยังไม่หยุดขโมยอะ แล้ว
แล้วล่าสุดน่ะมันไป ถึงขนาด ไปงัดบ้านแล้วอะ
งัดโรงเรียนก็งัดเอาของครูอะ
แล้วพองัดเข้าไปเจอเงินมันก็เอาอะ
แล้วพอไม่ได้แล้วแบบเจ้าของบ้านนะเขาก็ไปเอามันมาเค้น
มันก็ยอมรับ อืมแต่เขาบอกเขาไม่เอาเรื่อง
แต่ก็คิดว่ามันจะหยุดมันไม่หยุดไง
พอควบคุมตัวได้ได้หลักฐานมาเนี่ยสพคลองกิวก็สพคลองกิ่งที่ชนบุรีนะฮะ
ได้สอบปากคำเบื้องต้นเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าทำไปเพราะความชอบส่วนตัว
ไม่ได้ขโมยไปเพื่อจะไปขายอะไร
ทำไปเพราะความชอบส่วนตัวไม่ได้ขายต่อให้ใคร
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะฮะเรื่องของการลักทรัพย์นะฮะ
สพคลองกิวที่ชนบุรี

ก็ดีแล้วฮะที่น้องเขาถูกจับได้ถูกควบคุมตัวได้แบบนี้
อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ต่อไปก็จะไปก่อเหตุหนักขึ้นกว่านี้
เดี๋ยวมันจะแย่ยิ่งกว่านี้ ครับ อืมจริง